หลังจากที่ญาติแล้วก็เพื่อนได้ตามหาหนุ่มญี่ปุ่นที่หายตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้ว

โดยเป็นศพที่ตำรวจไปพบในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ช่วงปลายปีเช่นกัน
โดยเพื่อนของผู้ตายเปิดใจว่ารู้สึกตกใจนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นอาการซึมเศร้าหรือว่าเครียดของเพื่อนเลย
ขณะที่ครอบครัวก็เตรียมที่จะนำเท่ากระดูกกลับญี่ปุ่นในเร็วนี้
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ สุดท้ายก็คือเป็นแบบนี้แล้วแต่ทุกคนช่วยกันทำหาน้องเขาก็คือสำหรับตัว
พ่อแม่ด้วยขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณมาก นายยาสึเพื่อนของนายโซนามุซึโบอิหนุ่มชาวญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ยกมือไหว้กล่าวขอบคุณคนไทยที่ช่วยตามหาเพื่อนของเขาจนพบ
แม้ว่าจะเป็นเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ
หลังจากที่นายโซนามูหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน
จนกระทั่งตำรวจพบเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
เขายอมรับรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมยืนยันว่านายโซนามุไม่เคยมีอาการซึมเศร้า
หรือมีท่าทีที่กังวลใดเลยก่อนที่จะหายตัวไป
ผมครั้งแรกว่า สมัยนี้สมัยนี้ติดต่อ เอส เอ็น เอส ได้ได้หมดแต่สมัยก่อนที่ผมก็แต่ก่อน backpacker เออแล้วก็อาจจะเป็นสิบกว่ายี่สิบกว่าไม่ติดต่อกันอาจจะมีส่วน
แต่คนนี้ผมว่านิสัยไม่มีนิสัยเป็นแบบนี้
ก็คือต่อไปอาจจะเป็นชั่วโมงนึงก็ขับมาว่า

เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าแปลก
ในวันนี้เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
พร้อมด้วยนางอาซาโกซิโบอิผู้เป็นแม่และแฟนสาวของนายโซนามุ
ติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดครองเตย
ก่อนที่จะนำเท่ากระดูกกลับไปที่บ้านเกิดในประเทศญี่ปุ่น
ท่ามกลางบรรยากาศของความเศร้าโศก
โดยนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราช ระบุว่า
จากการชนะสูตรพลิกศพตามกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์
สามารถยืนยันได้ว่าเป็นศพของนายโซนามุ
เนื่องจากพบรอยสักตามร่างกายและตำหนิรูปภัณฑ์สันธารตรงกัน
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง รอยสักต่างๆที่ปรากฏอย่างถาวรอยู่ตามผิวหนังก็ดีสิ่งเหล่านี้จะเป็นส่วนช่วยในการระบุตัวบุคคลพร้อมๆกับองค์ประกอบอื่นๆเช่นกระเป๋าสตางค์ซึ่งในกรณีนี้ไม่พบ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือต้องมีการพยายามหาสาเหตุของการเสียชีวิตซึ่งนี้ก็เป็นกระบวนการการชันสูตรทางนิติเวชซึ่ง
ณวันนี้การตรวจทางศาลบางอย่างยังไม่กลับมาผมก็ต้องขอเมื่อยังไม่ชัดเจนยังไม่ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรนะครับ แต่ก็คิดว่าหลังจากที่ทางท่านผู้ปกครองของ ร่างนี้

ก็ได้ระบุตรงกันว่าน่าจะใช่
เป็นลูกชายเขาที่ขาดการติดต่อไปจริง
คดีนี้สืบเนื่องมาจากนางอาซาโก
ได้ประกาศตามหาลูกชายผ่านทางศูนย์สืบตำรวจนครบาน
ที่ประเทศไทย แต่เมื่อถึงวันนัดกลับไม่ปรากฏตัว
และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
และจุดนี้นะคะก็คือบริเวณถนนเข้าสารค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่เพื่อนผู้ตายนะคะได้อ้างว่าเข้ามาเช่าอพาร์ทเมนต์
อยู่ร่วมกันกับผู้ตายแล้วพบกับผู้ตายเป็นจุดสุดท้าย

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้กับบริเวณหน้าอพาร์ตเมน
นายโซนามุพักอาศัยอยู่ย่านบางลำพูใกล้กับสะพานพระรามแปด
จึงทำให้สันนิษฐานได้ว่านายโซนามุอาจจะฆ่าตัวตาย
ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางเพิ่มเติม
ขณะที่จากการตรวจสอบสภาพศพภายนอกก็พบว่า
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้และทรัพย์สินมีค่าไม่สูญหาย
โดยขั้นตอนต่อจากนี้จะต้องรอผลตรวจทางพิษวิทยา
และชิ้นเนื้อต่างจากร่างกายของศพเพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งแพทย์คาดว่าจะสรุปรายละเอียดต่างๆได้ภายในอาทิตย์นี้